คุณผู้ชมมาดูถือว่าอาจจะเป็นข่าวดี สำหรับคนที่ใช้รถคนที่ต้องเติมน้ำมันนะคะ ครับ
เพราะว่าราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศคาดว่าน่าจะทรงตัวตลอดทั้งสัปดาห์นี้
ซึ่งผลเนี่ยมันก็เกี่ยวกับปัจจัยตลาดโลกด้วย เนี่ยแหละค่ะ โดยนายมนูญสิริวัลผู้เชี่ยวชาญอิสระด้านพลังงานก็เชื่อว่าข่าวดีจากโอเปกแล้วก็รัสเซีย ที่เตรียมที่จะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเนี่ยครับ
จะทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกตลอดสัปดาห์นี้ทรงตัวนะคะ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยลดลง สอง ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ลดลงเนี่ยก็คาดว่าจะส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศไทยทรงตัวอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตรนะคะ
ส่วนราคาน้ำมันเบนซินก็จะทรงตัวอยู่ที่ สามสิบหกบาทแปดสิบหกสตางค์ต่อลิตร จะทรงตัวแบบนี้ไปอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะสักสัปดาห์หนึ่ง ครับ
นายมนูญก็ย้ำค่ะว่าราคาน้ำมันในประเทศที่ปรับลดลงมันสะท้อนได้ชัดเจนเลยว่าเกิดจากความผันผวนของราคาน้ำมันในตลาดโลก
ซึ่งปัจจัยตรงนี้มันไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นกระแสข่าวไงคุณสืบสกุล
คนเขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียใช่ไหมว่าพอแล้วจะไม่เอาแล้วไม่เติมน้ำมัน
ไม่เติมน้ำมันปั๊มสีน้ำเงินแล้ว เออคือทางปั๊มสีน้ำเงินหรือว่าปตทเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการออกมาโพสต์ข้อความด้วย บอกว่าข้อความต่างๆที่มีการต่อต้านการเติมปตทเนี่ย
ว่าปตทปล้นคนไทย แล้วมีการชวนคนแชร์เพจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าปตท ฉ้อฉล ครับ
รวมถึงมีการนำเสนอภาพข้อมูลอ้างอิงบริษัทปตท ผ่านสื่อต่างๆ เรื่องนี้เนี่ยนะคะ
คือยืนยันใครที่ใส่ร้ายปตทจะมีการดำเนินคดีดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วปตทเขาบอกว่าข่าวที่ออกมาบอกว่าจะปลดพนักงานของปตทไม่เป็นความจริง
โดยทางด้านนายเทวินวงวานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.
ก็ออกมาโพสต์ข้อความเลยค่ะ ชี้แจงผ่านทาง Facebook เทวิน แอท พี ที ที
ชี้แจงในเรื่องนี้เกี่ยวกับการหยุดเติมน้ำมันปตท อารมณ์ เหตุผลหรือแอบแฝง
โดยบอกว่าในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันดิบในท้องตลาดโลกเนี่ยปรับสูงขึ้นร้อยละยี่สิบ
ดังนั้นก็ส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดมันปรับขึ้นทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ
สิ่งที่ตามมาก็คือค่าครองชีพสูงขึ้น ทีนี้คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจธุรกิจพลังงาน
ไม่เข้าใจเรื่องของกลไกตลาดโลกก็อาจจะมองหาจำเลย
แล้วสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือผู้ขายน้ำมัน
โดยเฉพาะปตทเอง จนไปถึงขั้นมีการรณรงค์ให้หยุดเติมน้ำมันปตท.
แล้วก็บิดเบือนข้อมูล ดังนั้นปตทจะดำเนินการตามกฎหมาย
สำหรับผู้ที่จงใจบิดเบือนข้อมูลหมินประมาท
แล้วก็สร้างความเสียหายกับองค์กรนะคะเพื่อต่อต้านผู้ที่มีเจตนาแอบแฝง
แล้วก็ในข้อความในโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยยังชี้แจงข้อกล่าวหาปตทด้วยกัน แปด ประเด็น
เช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น ปตทขายน้ำมันแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน
เรื่องนี้นายเทวินชี้แจงเลยนะคะ ว่าราคาขายปลีกน้ำมันของปตทเนี่ย
มันมีทั้งแพงกว่า ทั้งถูกกว่าเพื่อนบ้านครับ
แล้วก็ราคาน้ำมันส่งออกของประเทศเนี่ยเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับราคาหน้าโรงกลั่นที่ขายในประเทศ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเจ้าของปตทไม่ใช่นายทุนหรือไม่ใช่นักการเมือง
ทีนี้ดิฉันก็เลยไปเสิร์ชหาข้อมูลดูราคาขายปลีกน้ำมันในอาเซียนนะคุณผู้ชม
เอาเบนซินก่อนนะคะ เบนซินเนี่ยไทยอยู่อันดับที่ ห้า นะ ที่แพงกว่าเราเนี่ยคือสิงคโปร์ ห้าสิบสาม บาท
แล้วก็รองลงมาเป็นลาวกัมพูชาฟิลิปปินส์สามสิบกว่าบาท ทีนี้ดีเซลบ้าง
ไทยเนี่ยอยู่อันดับสี่นะคะ อันดับที่ หนึ่ง สอง สาม นะที่แพงกว่าไทยก็คือ
สิงคโปร์ สี่สิบบาท ลาว สามสิบ กว่าบาท กัมพูชาก็ สามสิบ กว่าบาท
แล้วก็รองลงมาเป็นไทย อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าจริง ๆ แล้วคือบ้านเราอาจจะไม่ได้แพงที่สุด
แต่ถามว่าประเทศอื่นที่ถูกกว่าเราก็มีเพราะว่าเขาสามารถผลิตได้เยอะ
ส่งออกได้เยอะพอส่งออกได้เยอะเขาก็เลยไม่ต้องเก็บค่าภาษี
แต่คนก็ไปมองเรื่องของค่าเงินด้วยนะครับ
บางทีสิงคโปร์ถ้าราคาถูกกว่าเราแต่ค่าเงินหรือว่าค่าครองชีพเนี่ย
เขาได้เยอะกว่าเรานะฮะคุณผู้ชมถ้าน่าสนใจนะ
อ่านที่หน้าแปดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐ
เช้าวันนี้พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลฝ่าวิกฤตน้ำมันแพง
มีการทั้งวิเคราะห์เรื่องของราคาน้ำมันเบนซิน
รวมถึงรถไฟเรือเครื่องบิน
ขอขึ้นทั้งแผงแล้วก็นักวิชาการต่างก็ออกมาให้ข้อมูล

พาณิชย์เบรกขึ้นราคาสินค้าน่าสนใจ
น่าสนใจหน้าแปดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั้งหน้าเลยนะครับ